ต่อไปที่จังหวัดกาลสินนะฮะไปเจอเหลือมบุกเล้าไก่
งูเหลือมบุกเล้าไก่แล้วคุณยายทำไง
คุณยายเนี่ยระหว่างรอเจ้าหน้าที่กู้ภัย คุณยายจับเองไว้
จับเองเลยเหรอ จับเองแล้วเอาเชือกกล้วยมัดคองู
แล้วมัดคองูไปมัดกับเสาอีกทีหนึ่งตอนเจ้าหน้าที่ศูนย์วิทยุดับเพลิงเทศบาลเมืองกาฬสินธุ์มาถึง
ตะลึงเลยเฮ้ยงูตัวเบอเริ่มเลยนะ ปกติถ้าเป็นเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องใช้กำลังสองคน
สองนายเป็นอย่างน้อยแต่ว่ารอบนี้เฮ้ยมันโดนมัดไปแล้วอะ
แล้วยายเรียกมาทำไมอะเรื่องของเรื่องช่วยเอาไปหน่อยยายไม่มีเวลาพาไปแต่ช่วยพาเขาไปหน่อย
ทุกพี่ลังเล็กไปแล้วเปล่า เหลือมฮะ บุกบ้านคุณยายเลขที่ ยี่สิบเก้า ตำบลลำพาน
ยายวีบอกเนี่ยเห็นมันมาสักพักหนึ่งได้ยินเสียงไก่ในเล้าร้อง
ก็เลยเดินลงไปดูโอ้โหเฮ้ยมันกำลังจะกินไก่ยายเลยบอกว่า
โทรแจ้งเจ้าหน้าที่ทันทีแต่ระหว่างนั้นกลัวเจ้างูตัวนี้จะหนีไป
ยายมองซ้ายมองขวามองหน้ามองหลังหยิบไม้เหรอเอามือยายนี่แหละ
ไปบีบคองูแล้วจับงูมามัดเชือกกล้วย
เอาเชือกกล้วยไปมัดกับเสาอีกที อะไรครับ พี่ต้น มันยากตั้งแต่จับงูมือเปล่าหรือ
เห็นตัวไหมคุณผู้ชมเห็นตัวไหมเมื่อกี้ เนี่ย ตัว ใหญ่ มา กสาม เมตรนะครับคุณ
จับงูแล้วก็มัดคอมัน ยากสองแล้วนะยากสาม ใช่ฮะ
เอาหัวงูมัดกับเสาด้วย โอ้โห มัดกับเสาอีกที ตอนเจ้าหน้าที่มาบอกยายจ๋า
ยายดำเนินการเองไม่ต้องแจ้งผมก็ได้ เพราะมันจบทุกกระบวนการอยู่แล้ว
มาแค่เอาใส่ถุงปุ๋ยเอาตกใจลืมเอาถุงปุ๋ยมา
ใส่กระป๋องกระแป๋งนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติเท่ากับว่าเจ้างูตัวนี้มาฟรี
ไก่ก็ไม่ได้กินโดนจำอีกต่างหากฮะเหลือมสามเมตร ค่ะ